คุณผู้ชมจากที่มีการประกาศจากทางด้านของสำนักงานสลาก
ว่าใครไปเจอการจำหน่ายสลากเกินราคาให้แจ้งไป

หลายคนก็แบบแจ้งกันดีไหมไม่ต้องซื้อแล้วหวงหวยเนี่ย

เขาทำไว้อยู่แล้วนะปีหนึ่งประมาณสิบล้านบาททีเดียวนะครับ
ใครที่เห็นบ่อแสนี้ก็แจ้งไปนะนะครับ
นายธนวัฒนพลวิชัยกรรมการและโฆษก
คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะประชาชนก็จะรับรู้การให้รางวัลนำจับตามระเบียบ
จ่ายเงินรางวัลในการจับกลุ่มผู้ค้าสลากนะฮะของสำนักงานสลากผ่านช่องทางสื่อประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสลากเท่านั้น ซึ่งก็ทำมานานแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ทำให้เกิดการรับรู้ในวงกว้างมากขึ้น
เชื่อว่าประชาชนจะสนใจและช่วยกันแจ้งบ่อแสมากขึ้น
ซึ่งเป็นไปตามแผนการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคานะฮะ
ส่วนเงินค่าปรับเนี่ยแล้วก็เงินสินบนนำจับเป็นคนละส่วนกันนะครับ
เงินค่าปรับเมื่อตำรวจปรับจากผู้ค้าสลากเกินราคาแล้วเนี่ย
จะส่งเงินค่าปรับอันนี้เข้าไปยังกระทรวงการคลัง
แต่สินบนนำจับเนี่ยจะเป็นงบประมาณที่สำนักงานสลากจัดสรรเอาไว้
เชื่อไหมปีที่ผ่านมาจ่ายไปสิบล้าน

ล้านไอ้สินบนนำจับเนี่ยโอ้โหสูงมากนะครับ
สำหรับการจ่ายเงินรางวัลนำจับในส่วนของเจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ขายสลากเกินราคาก็จะได้รับเงินคดีละเท่าๆกัน
เท่ากับจำนวนเงินที่เปรียบเทียบปรับแต่ไม่เกินคดีละ สองพัน บาท
ส่วนผู้แจ้งผู้ที่ไปแจ้งความนำจับผู้ค้าสลากเกินราคาจะได้สินบนนำจับคดีละ หนึ่งพัน บาท
คือถ้าคุณผู้ชมไปแจ้ง แล้วนำไปสู่การจับกลุ่มเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ หนึ่งพัน อืม ค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาไปทำคดีก็ได้ค่าเปรียบเทียบปรับไปก็สองพันนะครับ
ที่สำคัญการแจ้งบ่อแสเพื่อรับรางวัลนำจับเนี่ยประชาชนต้องแจ้งต่อตำรวจเท่านั้นนะครับ
ฉันชอบนะเวลาเจอคนขายลอตเตอรี่ถามทุกครั้งเลยว่า
บอกว่าผมรับมาก็แปดสิบห้าแล้วจะให้ขายแปดสิบยังไงอะ
คืออันนี้มันต้องต้องลองย้อนกลับไปดูด้วยตอนแรกที่เขาบอกว่า
มันต้องดูที่ต้นทางหมดเลยที่เขาว่ามันต้องสลายห้าเสือหรือเปล่า
แล้วค่อยก็ปล่อยออกมาเพราะราคาเนี่ยมันแต่ละทอดอะค่ะมันเพิ่มขึ้นทีละทอดทีละ
ทอดทีละทอดอะแล้วแบบนี้จะแก้ยังไง
ก็ต้องขายเก้าสิบร้อยหนึ่งไหมล่ะ เออ คุณต้องขายแปดสิบไง

ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือมันต้องย้อนกลับไปดูนะ
ถ้าเกิดว่าเราให้โคต้ากับผู้ค้ารายย่อยได้ครอบคลุม

ไม่ใช่เป็นกระจุกอยู่แค่กับยี่ปั๊วซาปั๊วบางราย

แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอใครขายเกินราคาก็แจ้งไปที่สำนักงานสลาก